ท่านผู้ชมครับตามเรื่องเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุให้จบหน่อยกันแล้วกันนะฮะนะ
เดี๋ยวจะไปบ้านกอกนะฮะดูเรื่องของคุณยายมากก่อน
ท่านผู้ชมจำคุณยายมากได้ไหมฮะคุณยายมากอายุแปดสิบหกปีป่วยติดเตียง
อยู่ที่สุโขทัยนะครับคุณยายมากก็เป็นอัลไซเมอร์ด้วยนะ
คุณยายมากถูกเรียกคืนเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ รวมแล้ว เก้าหมื่นสามพันสี่ร้อย บาทนะฮะ
หลังจากที่พบว่าข้อมูลซ้ำซ้อนนะฮะเรื่องการรับเงินบำเน็ตบำนาน
แล้วก็มีเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเนี่ยฮะคุณยายจำอะไรไม่ได้เลย
แต่พอเอารูปลูกชายให้ดูคุณยายร้องไห้เลยเสียชีวิตในหน้าที่เหมือนกัน
คุณยายก็ได้บำนานจากลูกชายนะครับ วันนี้ทาง นายสมพงศ์ศรีหงษ์ผู้อำนวยการ
ศูนย์บริการคนพิการจังหวัดสุโขทัยของพมจังหวัดนะฮะ
นะฮะพื้นที่บ้านของคุณยายมากนะฮะบ้านคุณยายมากอยู่

ไปพูดคุยหารือกับลูกนะฮะเกี่ยวกับเรื่องนี้นะฮะ
คุณยายป่วยติดเตียงมาสี่ปีแล้วนะครับ
ถูกเรียกคืนเงินย้อนหลังยี่สิบปี เก้าหมื่นสามพันสี่ร้อย บาท

คุยกับลูกของคุณยายแล้วนะคุยกันสามฝ่ายเนี่ย
ตกลงว่าเอาอย่างนี้ เดี๋ยวผ่อนคืนเป็นงวดงวดให้ก็แล้วกันนะ
ตกลงจะผ่อนคืน แต่ทางพมเขาจะหาทางเพิ่มทุนประกอบอาชีพ
ในการทำนาทำนาให้กับลูกของคุณยายมาก
จะได้มีรายได้ในการผ่อนส่งเงินคืนกับทางอบตให้กับคุณยายให้ด้วยนะฮะ
อบตเขาบอกว่าคุณยายเองก็รับเงินซ้ำซ้อนเอาไว้นะครับ
ก็เลยต้องขอคืนเงินแต่ยืนยันว่าจะช่วยเหลือ
คือคืนเงินทางกฎหมายเนี่ยไงต้องคืนแต่ว่าจะหาทางช่วยเหลือทางอื่นให้
เห็นว่าทางคอบจก็มีแนวทางว่าปกติเขาได้เงินคนพิการด้วย
ก็เงินเอาบัตรเอาสิทธิ์ของความพิการไปกู้เงินที่จะเอามาโปะก้อนแรก
เพื่อจะเอามาโปะก้อนแรกแล้วส่วนรายเดือนนั้น
มีความเห็นว่าเราก็จะใช้เงินที่ว่าความพิการนะ
ที่ยังได้อยู่ก็ต้องคืนก็สมทบตรงนั้นไป
ลูกก็บอกว่าก็พอจะเบาใจขึ้นระดับหนึ่ง ค่ะ
ทางลูกให้ข้อมูลของคุณยายมากเอาไว้นะครับ
ยอดเงินที่ต้องคืนนะฮะเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ
ต้องผ่อนชำระอัตราเดือนละไม่ต่ำกว่าร้อยละ
ก็คืองวดแรกต้องจ่ายคืนหนึ่งหมื่น
ที่เหลืออีกเจ็ดหมื่นกว่าเนี่ยชำระคืนทุกเดือนเดือนละพันสอง
ภายในเวลาไม่เกินห้าปี

เรื่องของอาชีพในการหาทางมาผ่อนให้นะฮะ

นายศรีสุวรรณจัญญาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย

เพื่อให้กระทรวงมหาดไทยแก้ไขระเบียบนี้นะคะ
มีนายปิยะลือเด็ดกุลผู้มนุยการสำนักตรวจสอบเป็นผู้รับเรื่องเอาไว้
นายศรีสุวรรณบอกว่าตามระเบียบกระทรวงมหาดไทย
ว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ
ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นปี สองพันห้า
และที่แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ สาม ปี สองพันห้าร้อย
กำหนดคุณสมบัติผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ
ต้องไม่เป็นผู้ได้รับเงินบำนานเบี้ยหวัดบำนานพิเศษ
หรือเงินอื่นใดในลักษณะเดียวกัน
แต่ผู้สูงอายุเหล่านั้นได้รับเบี้ยผู้สูงอายุไว้โดยสุจริต

ผู้สูงอายุเหล่านั้นเขารับเบี้ยผู้สูงอายุไว้โดยสุจริต
และนำไปใช้จ่ายหมดแล้วก่อนจะถูกเรียกคืน
ซึ่งตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สี่ร้อย
เทียบเคียงคำพิพากษาศาลฎีกาเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ผู้สูงอายุเหล่านั้นไม่ต้องคืนเงินค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นความบกพร่องในการตรวจสอบ
การตรวจทานของเจ้าหน้าที่รัฐ
ดังนั้นคนที่ต้องไล่เบี้ยไม่ใช่ผู้สูงอายุเหล่านี้
ต้องไปไล่เบี้ยกับผู้ปฏิบัติงานตามกฎหมายที่เกี่ยวข้อง
ที่กรมบัญชีกลางทำหนังสือให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ไปไล่เบี้ยเรียกเงินคืนจากผู้สูงอายุ
เป็นการใช้อำนาจโดยมิชอบด้วยกฎหมาย
ทางสมาคมก็เลยขอให้ผู้ตรวจการแผ่นดินใช้อำนาจตามรัฐธรรมนูล
ให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแก้ไขระเบียบ
ว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ
และกรมบัญชีกลางระงับเรียกเงินคืนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุทั่วประเทศด้วย